ถึงเรื่องราวความรักความศรัทธาเหมือนกันบอกเลยว่ากี่ปีผ่านไปปากต่อปากยังพูดถึงกันตลอดเลยนะคะ ที่มีความศรัทธาต่อราชินีเพลงลูกทุ่งนะคะ ค่ะ

ล่าสุดค่ะพี่สมจิตจงจอหอคุณผู้ชมค่ะเปิดใจกับเราถึงอาการป่วยของภรรยา
คือก่อนหน้านี้ค่ะภรรยาของพี่สมจิตเนี่ยเคยสุดหนักถึงขั้นแบบหลั่งน้ำตา
ทำใจเขียนพินัยกรรมเอาไว้เลยเพราะว่าท้อแท้กับสุขภาพตัวเองมากนะตอนนั้นนะคะ
เดตค่ะตอนนี้ทุกอย่างกลับดีขึ้นแล้ว
จากการดูแลตัวเองตามคำแนะนำของแพทย์กินยาวันละเป็นสิบเมตรเลยนะ
พี่สมจิตบอกว่าอาจจะเกิดจากปฏิหารก็ได้ที่พาภรรยาไปกราบแม่พึ่งที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพี่สมจิตก็ย้ำนะคะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แต่สำหรับครอบครัวพี่สมจิตแล้วรักแล้วก็ผูกพันกับแม่พึ่งพุ่มพวงมานานมากค่ะ
เวลามีปัญหาอะไรก็มักจะไปขอซึ่งแม่พึ่งเองก็ใจดีโดนบันดาลให้ตามนั้น
สมจิตฝากขอบคุณแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะที่คอยส่งกำลังใจค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่สมจิตกันหน่อยค่ะ
ไปไหว้แม่พุ่มพวง นะที่ผมพาแฟนไปทุกทุก สองครั้งละที่ไปมานะครับ
ไปขอไปบนไว้เขาก็กลับไปแก้บนแล้วนะครับ
ก็ความเชื่อทางใจเนอะ
หลังจากที่มันป่วยหนักจนต้องสั่งเสียกันเนอะ

ขอบคุณผ่านทางช่องไทยรัฐทีวีด้วย ที่ให้กำลังใจ
แล้วก็ต้องบอกว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ อ่านะคะกำลังใจดีเป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าเรื่องความศรัทธาในหัวใจเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งพลังแรงใจให้เราหายดีขึ้น